ผมยังไม่เห็นท่านนายกสั่งให้ริ้วล้อคนไหนไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณโน๊ตเลย
ยังไม่เห็นท่านนายกออกมาตอบโต้หรือให้ความเห็นในเรื่องพวกนี้เลย
คนด่านายกเยอะเห็นการพิกลายไม่ไว้วางใจในส
ภาผู้แทนราษฎรพูดหนักกว่าคุณโน๊ตอีกครับ
พอที่ออกมาข้างนอกมาแถลงข่าวไม่อยู่ในห้องสภาแล้ว
ออกมาแถลงข่าวด่าว่านายกโพสต์ด่านายกในเฟสในอะไร
ก็ไม่เห็นนายกสั่งริ้วล้อคนไหนไปไปดำเนินคดี
นี่คือสิ่งที่พวกเราเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันเอง
บอกว่าคุณเพชรครับไม่มีริ้วล้อคนไหนนะครับ
แต่ถ้าอย่างคุณศรีสุวรรณเขาไปทำส่วนตัวเขาเรื่องของเขา
เขาไม่ได้ถูกสั่งโดยท่านนายก

ท่านไม่เอาเวลานะครับที่จะมาเอาเรื่องพวกนี้
ประเด็นพวกนี้เนี่ยมาทะเลาะกับน้องน้องนุ่ง

จะมีการฟ้องร้องจะมีอะไรเนี่ยนะครับ
นายกจะสั่งการไม่มีเด็ดขาดอันนี้ข้อที่

แต่อย่าไปก้าวร่วงส่วนตัวให้เกิดความเสียหาย
แต่คุณจะเป็นในบุคคลสาธารณะคุณจะวิพากษ์วิจารณ์ย่อมเป็นสิทธิ์
แต่อย่าไปพูดประเด็นพระอะไรที่มันจะก้าวร่วงส่วนตัว
หรือความเสียหายถ้าไม่มีก็แล้วไป

ที่เรา การยุโยงปลุกปั่น

รถเมื่อคุณเป็นบุคคลสาธารณะกันคุณเป็นนักโทษ

เป็นนักโจวาทีคุณเป็นนักพูดเนี่ย
แล้วก็มีแฟนคลับเอฟซีคุณเยอะแยะ
ถ้าคุณไปพูดในลักษณะยุโยงให้คนลงถนนออกไปให้อภัยเขาแทนเขา
พอคุณไปไล่ไล่คนที่คุณไม่ชอบอะไรอย่างนี้
คุณไปพูดยุยงปลุกปั่นเกิดมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดเยอะเอฟยูคุณก็เยอะแล้วคุณ
ผมผมขอนิดเดียวนั่นเท่ากับว่าถ้าเนื้อหาในส่วนที่

เรื่องทำงานทำงานทำงานรอปภขับเครื่องบิน
นโยบายหาเสียงอะไรต่างนานาเนี่ย
หรือว่ามีอะไรทำให้เสียหายเสื่อมเสียไหม
มันเหมาะหรือไม่อย่างไรคนพูดต้องใช้ดุลมิตพิจารณา
ใช้ดุลพินิษฐ์ตัวเองว่าควรจะพูดหรือไม่ควรจะพูด
ท่านเป็นผู้ใหญ่ระเบียบท่านเป็นรอปภ.
ผลงานทำงานเยอะแยะมากกว่ารัฐบาลในอดีตเยอะแยะหลาย
ท่านทำเบิกเบิกเนธเบิกตาดู
แต่ในขณะเดียวกันท่านมาบอกว่านายกเป็นรอปภเนี่ย
ถามว่าในสังคมไทยในภาวะของสังคม
นะผมถามว่าไปพูดถึงเปรียบเทียบผู้นำบ้านเมืองนายกรัฐมนตรีเป็นรอปภเนี่ย
สังคมจะวิพากษ์วิจารณ์เขาเองสังคมจะตัดสินเองว่าคุณโน้ตเหมาะ สม ที่จะพูดหรือไม่อย่างไร คุณ เสกสกลเรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทย